ถึงแม้ว่าทั้งคู่ไม่เคยพูดหรอกว่าเป็นแฟนกัน

ด้วยความว่าสนิทสนมกลมเกลียวกันเหลือเกิน

ทั้งในทั้งต่างประเทศนะคะ

ฝนทิพย์เนี่ยแพ็คกระเป๋าบินออกจากสังกัดเดิมไปแล้ว
แฟนก็เลยจ้องไปที่ไม้พัทรเดชกันบ้างดีกว่า

เตรียมจะย้ายตามปุ๊กลุ๊กไปหรือเปล่านะคะ
งานนี้ค่ะไม้ไม่รอช้า

ส่วนสัญญาเหลือกับช่องนี้เท่าไหร่ยังไม่ขอพูดถึง
เอียดอะเนาะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ครับ
ละคร on อยู่นะครับฝากด้วยเรื่องการทำงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ sensitive ครับเราก็ตัดสินใจเองครับตอนนี้ก็ถ่าย
ละครยังไม่จบเลยก็อยากทำตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับอืมยังอยู่ครับ